น่าจะร้อนไม่แพ้การเมืองไทยหรือยังไรนะฮะ
คือรถเมย์สายเก้าหกเนี่ยเขาขับไปตามทาง
น่าจะไปบีบแตร่ใส่รถกระบะคันหนึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
คนขับรถกระบะเนี่ยบุกขึ้นมาถึงบนรถเมย์เลยนะครับทุกผู้ชมครับ

จะมีจอทีวีบนรถเนี่ยบังอยู่

มีการเรียกกันประมาณลงไปไหมลงไปไหม

ผู้โดยสารก็เนี่ยมองกันใหญ่เลยตกใจจะยังไงดี
เราจะลงจากรถไหมหรือเราต้องยังไง

ก็ตามภาพแล้วฮะผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนขับรถกระบะ

มาถามประมาณว่าไปบีบแตร่ใส่รถเขาทำไม
อ่ามีปัญหาอะไรนักหนา
คนขับรถเมย์ก็บอกประมาณว่าที่บีบแร้
ก็รถคุณเปลี่ยนเลนกระทันหัน

คนขับกระบะก็เลยเถียงกลับมาว่าเอ้า

อ่าทำนองว่าจะรีบขับไปไหน
ทั้งที่เป็นรถเมย์เป็นรถสาธารณะ
ไม่รู้ยังไงเขาจอดแล้วก็เนี่ยบุกขึ้นมานะครับ
คือเราก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงนะ
ต้นทางก่อนหน้านี้เป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ

คือใจเย็นกันกว่านี้ได้ไหม
นี่ถึงขั้นจอดรถแล้วบุกขึ้นมานี่ถ้ามีอาวงอาวุธนี่จะทำยังไง
แต่โชคดีสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายบาดเจ็บอะไร
หรือว่ามันไม่ได้บานปลายมากกว่านี้นะฮะ ค่ะ

กระเป๋ารถเมย์ก็พยายามยืนดูควบคุมสถานการณ์

แต่เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้าคลิปนี้มันเกิดอะไรขึ้นจริง
ก็ได้ยินจากทั้งสองฝ่ายเขาก็เถียงกันบนรถเมย์
แต่ถ้ามันเป็นแค่เรื่องบีบแตรจริงเนี่ยโอ้โห
บีบแตรกันไม่ได้เลยเนาะ
น่ะสินี่บุกขึ้นมาถึงบนรถอะ
ก็สุดท้ายก็เหมือนกับไม่รู้ใครกดปุ่มเปิดประตู

อันนี้ฮะเดี๋ยวเผื่อทางรถเมย์หรือว่า
ที่ที่เกี่ยวข้องจะตรวจสอบกันต่อไปนะฮะ